มุมหนึ่งเนี่ยคนก็ไปทำบุญกันนะฮะ
ไปถวายเทียนพรรษาอะไรต่าง
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยตัดสลับภาพนะ
ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปทำบาปเหมือนกัน
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าวันเข้าพรรษาแบบนี้
เราจะได้ยินว่างดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหม
แต่เนี่ยคุณผู้ชมงดไฮโลก่อนเข้าพรรษา
คือเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนักพนันไฮโลได้ห้าคน
หนึ่งในนั้นเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีตำรวจค่ะ
แล้วปรากฏว่าสะดุดฟันแตกปากแตก

เขาบอกว่าก็งดไฮโลก่อนที่จะเข้าพรรษา
ปกติเราจะได้ยินงดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหม
ดทำความไม่ดีความชั่วงดบาปแต่อันนี้ก็เหมือนกัน
หมายถึงว่าเล่นให้มันแบบสะใจก่อนที่จะหยุดเล่นใช่ไหม ถูกต้อง
ทวน นี่แหละประมาณนี้นี่เป็นภาพเหตุการณ์
ที่ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะคะ
ไปบุกจับเซียนพนันไฮโล
ที่มีการจับกลุ่มเล่นกันบริเวณหลังสุสาน
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือตำรวจเขาไปได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ
แล้วลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบนักพนันค่ะ
รวมตัวกันเล่นไฮโลสักประมาณห้าคน
จังหวะที่ตำรวจกำลังเข้าไปรวบตัวมีผู้ชายคนหนึ่งนะ
วิ่งหนีตำรวจสุดท้ายค่ะเหมือนกำตามทัน
ล้มค่ะล้มปากแตกฟันหัก
ทีนี้ตำรวจก็สอบถามสุดท้ายยอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่าดื่มเหล้ากันส่งท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
พอดื่มเหล้าเสร็จปุ๊บก็เลยชักชวนกันเล่นไฮโลส่งท้ายด้วยซะเลย
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วไม่น่าจะใช่นะ
เพราะว่าชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าจริงกลุ่มนี้เขาเล่นกันเป็นประจำเลยค่ะ
เล่นเสียงดังเออะโวยวายรบกวนชาวบ้าน
สุดท้ายก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าจับกลุ่มนะคะ
ทั้งห้าคนก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรี
แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
แน่นอนนะคะว่าจะถูกดำเนินคดีต่อไป